มาติดตามกรณีการเสียชีวิตของผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมนะครับนั่นก็คือนายสุริยาแสงพงศ์
แล้วก็เขามีการจัดงานศพ มีลูกน้องมีญาติสนิทมิตรสหาย
ไปร่วมงานศพจำนวนมาก และปรากฏภาพถ่ายภาพหนึ่ง ใช่ค่ะ
ที่ตัวลูกน้องของพอสุริยาตกอกตกใจถ่ายกันมาแบบนี้
แล้วเอาภาพมาดูถามว่าคนที่หันหลังอยู่นั่นคือใคร
บางคนบอกว่าเหมือนกับผอสุริยายืนหันหลังอยู่
ทั้งเสื้อผ้านะฮะทั้งทรงผม
ทุกคนตกใจหมดเลยนะฮะว่าในภาพเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นวิญญาณกันแน่
มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานามีการแสดงความคิดความเห็นไปต่างนานา
บางคนบอกใช่เลยนะฮะบางคนบอกนี่แหละผอ.สุริยาเนี่ยมาในงาน
พอสุริยามาปรากฏตัวแต่บางคนก็บอกว่าตอนนั้นมีคนมาร่วมงานจำนวนมาก
คงไม่ใช่ผอสุริยาหรอกน่าจะเป็นคนที่มาร่วมงานใครสักคนหนึ่งนี่แหละ
กำลังหันหลังแล้วก็กราบไปที่โรงศพอยู่นะครับแต่หลายคนเนี่ยบอกว่าเห็นรูปนี้แล้วก็ขนลุก นะฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนายธนพัฒน์พงศ์อมรอดีตผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
ซึ่งเป็นคนคนหนึ่งนะที่อยู่ในภาพนี้ เป็นคนที่กำลังถ่ายภาพหมู่ ค่ะ
หน้าโรงศพของผอสุริยานะครับและเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ชิด กับภาพบุคคลปริศนา
อดีตผอธนพัฒน์อยู่ตรงนี้ นะฮะผู้ชายนะนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าวันนั้นเนี่ยผมไปร่วมงานศพมาและกลับมาที่เชียงใหม่
มีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ส่งภาพนี้มาให้ผมดู นะฮะ
แล้วก็ผมก็เพ่งพินิษพิจารณาดูเออ มันก็คล้ายที่เขาพูดพูดกันนะ
บอกว่าคนที่หันหลังอยู่เนี่ยคล้ายผอสุริยาผู้เสียชีวิตมากเลยนะครับ
แต่ผมมานั่งคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ในวันที่ผมไปกราบศพแล้วก็ถ่ายรูปหมู่อยู่หน้าโลงศพนี้
ผมบอกวันนั้นแขกเรือไปกันเยอะ มีคนในงานจำนวนมาก
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ภาพของคนปริศนานั้นเขาเป็นคนจริงๆเป็นคนที่มาเคารพศพ
แล้วเป็นจังหวะบังเอิญที่เขาเดินไปข้างหลังพวกเราที่กำลังถ่ายภาพหมู่อยู่
แล้วก็ไปคงไปไหว้โรงศพไหว้ศพอยู่เนี่ยนะ ก็เลยอัดถ่ายติดมาได้
ใช่แต่คือทางด้านนายธนพัฒน์ที่อยู่ในรูปเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันแบบชัดเจนไง
เพราะว่าบางช่วงก็เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกับข้างหลังผมจะไม่มีใครมั้งตรงนั้น
แต่ก็ คือคือไม่ได้ไม่ได้ยืนยันแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะค่ะ เราก็เลยยังหาคำตอบไม่ได้ว่า
ท้ายที่สุดแล้วข้างหลังอาจจะเป็นคนที่มาร่วมงานหรือ เป็นวิญญาณนะฮะ
ก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่น่าจะเป็นผอสุริยาจริงเหมือนท่านยังอยู่กับเรา

หรือไม่ก็อาจจะมีบุคคลที่บังเอิญไปอยู่ด้านหลัง
ก็คิดได้เป็นสองแบบนี่แหละนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเป็นวิญญาณของพอสุริยา
หรือก็เป็นแค่คนที่มาร่วมงาน
อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปแต่เขามีการแชร์กันไป
แล้วก็ลูกน้องของพอสุริยาต่างเห็นแล้วก็บอกว่า
คล้ายผอสุริยาจริงหรือว่าท่านยังไม่ไปไหนนะครับ
เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปที่
งานศพของท่านผอสุริยาที่วัดบ้านห้วยกรุจังหวัดชมบุรี
ซึ่งเป็นจุดที่สามารถถ่ายภาพเมื่อกี้ได้นะครับ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปพูดคุยกับลูกชายของท่านผอ.
ลูกชายท่านผอสุริยาบอกว่าครอบครัวได้เห็นภาพแล้ว
ก็คิดว่าคงไม่ใช่พ่อหรอกนะครับ
ซึ่งภาพถ่ายนั้นเป็นภาพถ่ายวันแรกที่จัดงานศพ
ซึ่งมีคนมาร่วมงานกันเยอะ
และอาจจะมีคนเดินไปเดินมากันเยอะนะครับ
แต่ลูกชายบอกแบบนี้คุณ
ถ้าหากใช่ ถ้าหากใช่พ่อจริงถ้าหากเป็นวิญญาณพ่อจริง
ก็คิดว่าพ่ออาจจะยังมีห่วงในหลายเรื่อง

หรือว่าอาจจะเป็นห่วงครอบครัว
และอาจจะยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นเสียชีวิตนะครับ

บอกว่าพ่อพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ

อยากให้ดวงวิญญาณของพ่อไปอย่างสงบสุขนะครับ
พูดถึงเรื่องของพิธีพระราชทานเพลิงศพของผอ.สุริยากันหน่อยฮะ

ซึ่งทางวัฒนธรรมจังหวัดชนบุรี

เพื่อส่งดวงวิญญาณของพอสุริยาเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อให้พอจากไปอย่างมีความสุขที่สุดนะครับ
นอกจากเรื่องราวลี้ลับ

เราต้องมาดูเรื่องของคดีกันบ้างนะครับ
ดีที่ตอนนี้ก็ต้องมีการสอบกันต่อ

นั่นก็คือหนึ่งเรื่องของเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทาน
ที่หายไปสองตัวนะครับ
เรื่องของนอแร็ดที่มีการตัดจากแร็ดที่ตายที่สวนสัตว์สงขลา
แล้วไปฝากที่ มหาวิทยาลัยให้เก็บไว้
ปรากฏนอแร็ดที่ไปฝากไว้ถูกเจ้าหน้าที่เบิกกลับมา
และนอแร็ดทั้งสองเนี่ย หายไปหนึ่งหายไปหนึ่งนอ
เรื่องที่สามเรื่องของนกแก้วมาคอสิบกว่าตัวที่หายไป
ใช่ทีนี้เอาเรื่องนอแร็ดก่อนดีไหมคะคุณ
เพราะว่าตอนนี้ความคืบหน้านอแร็ดที่บอกว่าเป็นนอแหลมแล้วหายไป
มูลค่าสูงถึงหนึ่งล้าน
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะทางศาลจังหวัดสงขลาเนี่ยได้อนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว
คือนายโกศิลปรัตนวิบูลย์เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลา
ก็คือเป็นคนที่เบิกนอแร็ดสองนอแล้วก็หายไปนอนึงนี่แหละค่ะ
นี่คนนี้เลยนะคะเบิกออกมาจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลา
นครินวิทยาเขตหาดใหญ่ก็โดนเรื่องข้อหารักทรัพย์ที่ใช้
หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ ไทม์ไลน์การหายไปของนอแรด
แจ้งคุณผู้ชมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะบอกว่าการหายไปของนอแร็ด
หลังจากที่แร็ดตัวหนึ่งที่สวนสัตว์สงขลาเนี่ยมันตายไปหนึ่งตัวนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาที่เกี่ยวข้องมีอยู่สองคนนะครับ
เอานอแร็ดเนี่ยคือต้องตัดไงต้องตัดจากตัวมันนะฮะ
ทั้งนอแหลมที่เป็นนอที่ยื่นออกมาใหญ่นะฮะแล้วก็นอทู่
ซึ่งมันยังฝังอยู่หรือว่าเล็กเป็นนอที่สองเนี่ยนะฮะ
แล้วเอาไปฝากให้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขานครินวิทยาเขตหาดใหญ่
เขาเก็บไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณ ทางสวนสัตว์สงขลาได้มีการตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องของนอแร็ดที่เอาไปฝากไว้ที่มอหาดใหญ่ปี ห้าห้า
ว่ามันยังอยู่ไหมปรากฏสอบไปสอบมาพบว่ามีเจ้าหน้าที่สองคน
มาเบิกไอ้นอแร็ดไปจากมอหาดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพัน
เท่ากับนอแร็ดหายไปปีห้าหก มีการตรวจสอบพบว่ามันหายไปตอนปีหกหนึ่ง
ทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวสอบต่อกันมาถึงปีหก
นี่แหละนะครับแล้วก็มีการออกหมายใช่ไหมออกหมายจับผู้ต้องหาหนึ่งราย
เพราะว่าที่เขาบอกมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องสองคนอีกคนเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวไปก่อนหน้านี้
เออก็เลยไม่สามารถที่เรียกมาสอบได้แล้วนะก็จะเหลือคนคนนี้หนึ่งนายเท่านั้นเองคือนายโกศินทร์รัตนวิบูลย์นะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ชุดสืบสวนตำรวจสพคหงษ์ได้ลงพื้นที่
ไปติดตามตัวนายโกศิลป์ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตอนแรกยังไม่พบตัวนะฮะและจากการสอบสวนก็คาดว่า
ผู้ต้องหาบรายนี้น่าจะไหวตัวทันและรู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับแล้ว
ก็เลยหลบหนีออกจากพื้นที่แต่ตำรวจเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่
ของจังหวัดสงขลาอยู่นะฮะก็คดีนี้นะครับถือว่าเป็นคดีใหญ่
ที่ตำรวจต้องตามจับกลุ่มตัวแล้วก็ให้ทางองค์การสวนสัตว์
เขามาสอบต่อล่าสุดครับคุณล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ
มีรายงานออกมาว่านายโกศิลป์เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์สงขลา
เป็นอดีตแล้วนะที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะฮะ
ในคดีนอแร็ดเนี่ย ได้เข้ามอบตัวนี่ครับ ใช่ค่ะ
เข้ามอบตัวแล้วที่สภคหงนะฮะ เออก็มีพลตำรวจตรีอาชนะจันสิริ
นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเนี่ยมารับมอบตัว
แล้วก็คุมตัวนายโกศิลป์ผู้ต้องหาคนนี้มาสอบปากคำ
แต่ทีนี้การสอบปากคำต้องมีการสอบสวนต้องมีการขยายผลต่อ
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนเกี่ยวข้องแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีการดำเนินคดีด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือต้องตามหากันต่อว่า
เจ้าหน้าที่รายนี้มาเบิกนอแร็ดไปจริงใช่ไหม
ถ้าเบิกไปเอาไปไหนทำไมไม่เอามาคืนให้กับทางองค์การสวนสัตว
เอาไปขายตลาดมืดหรือว่ายังไง
เหมือนที่คุณดำรงพิเดชได้เปิดเผยกับอาจารย์สุภาพนะ
บอกว่าป่านนี้นอแร็ดมันไปอยู่บ้านใครสักคนละมั้ง

เพราะนอแร็ดก็ราคาเป็นล้านเหมือนกัน ใช่ค่ะ